ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
และทัพนักกีฬาของไทยนะคะก็สามารถคว้าเหรียญทอง

โดยวันนี้ค่ะจะพาไปทำความรู้จักนักกีฬาว่ายน้ำ
ซึ่งเป็นคนแรกนะคะที่คว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทย
ติดตามจากรายงานของคุณมานุชาเจอมูลค่ะ
ชาคอนวันเพ็ญหรือมดแดงเข้าร่วมกีฬานักเรียนแห่งอาเซียน
อาเซียนสกูลเกมเมื่อปีที่แล้วเป็นครั้งแรก
แข่งขัน สาม รายการได้เหรียญเงินทั้ง สาม รายการ
ปีนี้ชาคอนแข่งขัน สาม รายการ
สร้างผลงานคว้า สอง เหรียญทองจากฟรีสไตล์ สี่ร้อย เมตรชาย และ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชาย
หนึ่งเหรียญเงินจากฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรชาย
ซึ่งเหรียญทองแรกของชาคอนจากฟรีสไตล์ สี่ร้อย เมตรชาย
เป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทย
ในอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ แปด ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ
ปัจจุบันชาคอนอายุย่าง สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร
ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงราย
ชาคอนเริ่มหัดว่ายน้ำเมื่ออายุเจ็ดขวบ
เพราะต้องการบรรเทาอาการภูมิแพ้

ก็เลยแบบพ่อก็เลยอยากให้เล่นกีฬาด้วย
ก็เลยไปเล่นในคอนโดแล้วโดนเตะไม่ชอบ
ก็เลยขอเล่นว่ายน้ำ
ไหว้ไปแล้วครูก็ให้ไปแข่งครับให้ลองไปแข่งดูแล้วมันก็ชนะ
แล้วพอผมแบบชนะมาชนะมาแล้วครูก็แบบให้จริงจังเลยอย่างนี้
ก็เลยพ่อก็เลยสนับสนุนก็เลยเอา
แบบชอบระยะยาวแล้วแบบสโตกอะไรของผมก็เป็นระยะยาวหมด

เมื่อก่อนผมเคยแขนหักอะครับ

ชาคอนในฐานะนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยได้อันดับ

กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดสุพรรณบุรี

หมายต่อไปคือการสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติ
ในฐานะทีมชาติไทยชุดใหญ่
เป้าหมายสูงสุด
ซึ่งกีฬาว่ายน้ำของมดแดงคืออะไรคะ

ล่าสุดเขาได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ไปเข้าร่วมแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ